มาดูอีกหนึ่งเหตุฆ่าตัวตายนะครับ
เป็นนิสิตสาวชั้นปีที่สามของมหาวิทยาลัยเกษตร
กระโดดลงจากอาคารเรียน
จากชั้นแปดลงมาถึงพื้นเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา

พร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

หลังได้รับแจ้งว่านิสิตสาวมหาวิทยาลัย
ย่านบางเขนก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นแหละครับ
กระโดดตึกอาคารศูนย์เรียนรวม

บริเวณด้านล่างก็ไปพบศพของนิสิตชั้นปีที่๓
คณะบริหารธุรกิจอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดระยอง
สภาพศพสวมชุดนิสิตอยู่เลยนะครับ

ตามร่างกายพบมีบาดแผลศีรษะแตกแล้วก็เสียชีวิต
จากการตรวจสอบที่บริเวณระเบียงชั้นแปด
ไปพบรองเท้าแตะสีน้ำเงินหนึ่งคู่
ขวดน้ำเปล่าและกระเป๋าผ้าแบบสะพายลายสีขาวฟ้าวางทิ้งไว้

ไปพบการพิมพ์ข้อความบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือของเธอ
โดยข้อความถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมคือเมื่อวานี้
สักหัวค่ำคือทุ่มเจ็ดนาที
ก็ขอโทษหนูไม่ไหวแล้วจริงหนูเหนื่อยมาก

อย่างที่บอกไปเขียนไว้ในช่วงหัวค่ำ

หนูไม่เข้มแข็งพอนะครับ
ก็เป็นข้อความที่ถูกพิมพ์ทิ้งไว้ในโทรศัพท์มือถือของเธอเอง
คือเธอพิมพ์แล้วเธอก็แคปหน้าจอนั้น
ตั้งเป็นหน้าจอในหน้าแรกของโทรศัพท์มือถือ
เหมือนเป็นสเตตัสทิ้งไว้แบบนั้นเลยนะครับ ใช่ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนนำศพส่งสถาบันนิติเวศโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
จากนั้นก็ประสานญาติให้ทราบนะครับ
จากการสอบถามพยานซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษา
ก็ให้การว่าขณะที่กำลังนั่งอ่านหนังสือ

จู่มีเสียงดังตกกระแทกพื้นอย่างแรง
รีบเดินไปดูพบผู้ตายนอนแน่นิ่งอยู่นะครับ
ก่อนจะรีบแจ้งรอปภประจำอาคารทันที
ส่วนอาคารดังกล่าวเป็นอาคารเรียนรวม
ก็จะมีการเปิดให้เรียนจนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ

รอปภจะเป็นคนปิดตึกปิดอาคาร

ขึ้นมาเรียนตามปกติก่อนหน้านี้นะ
จากนั้นนะครับก็ไม่ได้ออกจากอาคาร

ช่วงที่รอปภเดินตรวจตราอยู่

กระโดดลงมาฆ่าตัวตายจนเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ตายน่าจะมีอาการเครียดจากปัญหาส่วนตัว

ทั้งนี้นะครับก็ต้องรอทางญาติของผู้ตายเดินทางมาเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม
ก่อนสรุปถึงสาเหตุอีกครั้งนะครับ
กับข้อความทางโทรศัพท์ที่ไม่ไหวแล้วจริงแล้วก็เหนื่อยมากจริง
แล้วก็หนูไม่เข้มแข็งพอคืออะไรจากปัญหาอะไร

ช่วงนี้ข่าวคราวของนิสิตนักศึกษาที่กระโดดอาคารเรียนเสียชีวิต